มีเรื่องเกี่ยวกับงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันมาอีกนะคะ
คราวนี้เนี่ยมันบุกมาอีกแล้ว
ค่ะแต่ถ้าคุณไม่เชี่ยวชาญนี่ไม่แนะนำให้จับเองจริง
ไม่อย่างนั้นแล้วจะเป็นแบบกรณีแบบนี้

เฮ้ย

จบแบบนี้แหละ
คุณชิสา ผมว่าเขาก็เชี่ยวชาญนะ ค่ะ ใช่ ยังไง?
เชี่ยวชาญในด้านการวิ่ง วิ่ง

ค่ะก็วิ่งเร็วนี่แหละค่ะทำให้รอดพ้นจาก
งูเหลือมที่มันเลี้ยวตัวจะมาฉกได้
เอาดูดูดูอีกทีนะ

พอไปจับหางมันหัวมันก็เลื้อยกลับมาสิ
ใช่ คืออย่างนี้
เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ
คุณวิทยาวัฒน์เนี่ยค่ะเป็นคนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาเดินทางไปหาคุณแม่
ระหว่างเดินทางกลับก็เจองูเหลือมตัวใหญ่เนี่ยค่ะคว้างถนนอยู่แบบนี้
ก็โทรบอกแม่ว่าแม่แม่เจองู

อย่าไปยุ่งกับมันมันอาจจะเป็นงูเจ้าที่ก็ได้
ยังไงรอให้มันเลื้อยข้ามไปก่อนแล้วกัน
เขาก็เลยพยายามเปิดไฟสูงไล่ไล่งู
แต่ทีนี้งูมันช้าใช่ไหม
คนที่ลงไปจัดการเนี่ยก็คือพี่ชายของคุณวิทยาวัฒน์คนที่ทีมข่าวคุยด้วยนี่แหละ
เขาบอกว่าเวลาดูสารคดีสัตว์โลกนะเขาจะจับที่หางงู
คิดว่าพอรู้พอรู้ ก็ลงจากรถ ไปแบบไม่รอช้า นะคะ เออ เออ

คือไม่ทำให้งูมันรู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหวอะไร
พอย่องไปถึงปุ๊บก้มจับที่หางมาเลยค่ะ

ทันใดนั้นนะคะคุณงูมันก็เลี้ยวตัว
กลับมาชกใส่เขาเลยต้องวิ่งเพ่นแนบแบบนั้นนะคะ
คุณวิทยาวัฒน์ยืนถ่ายคลิปอยู่ก็แทบจะหนีไม่ทัน
ถูกพี่ชายเนี่ยวิ่งชน
แล้วก็วิ่งหลบหนีกันไปอยู่บริเวณนั้นคุณคิดดูแล้วกันแม่ ต้องเตือน ได้ผลอะไรล่ะ สรุป ก็ได้ผลนะ ก็คือ

ช้าไง เออเร็วแล้ว แต่ไม่แนะนำ ตอนนี้งูเร็วเลย เหรอ มันจะดีไหมคะ อย่าดูสารคดีแล้วคิดว่าจะเราทำเราจะทำเหมือนเขาได้
เสมอไป ไม่แนะนำจริงๆนะจับงูเองเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะมันก็เป็นสัตว์ที่เราแบบไว้
ใจไม่ได้ก็ต้องแจ้งกู้ภัยแล้วกันนะคะ

โทรศัพท์ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะในการช่วยเหลือบางทีก็โทรตำรวจนั่นแหละเดี๋ยวเขาประสานให้ก็ได้นะคะ